คราวนี้น้ำแข็งพาไปดูเรื่องแท็กซี่บ้างค่ะ

พูดถึงราคาแท็กซี่ที่จะมีการปรับขึ้น

แต่ฝั่งผู้โดยสารเองก็บอกเฮ้ยจะปรับแพงไหม

เพราะว่าทางฝั่งโชเฟอร์เขาไปที่คมนาคมเลย
ทวงถามว่าเรื่องนี้มันมีความคืบหน้าไหม
เมื่อวานนี้ค่ะนายสุรพลศรีน้ำย้อม
แก่นำกลุ่มแท็กซี่อิสระเพื่อสังคม
ก็พาโชเฟอร์แท็กซี่ไปที่กระทรวงคมนาคมค่ะ
จะไปถามความคืบหน้าเกี่ยวกับการปรับค่าโดยสารรถแท็กซี่
แล้วก็มีทางที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคม
คือนายวิรัติพิมพนิษฐ์แล้วก็เจ้าหน้าที่กรมการขนส่งทางบก
มารับหนังสือแล้วก็ชี้แจงด้วย
บอกว่าท่านรัฐมนตรีคมนาคมเนี่ยท่านศักดิ์สยามชิดชอบ
ก็มีความห่วงใยนะตั้งใจในการที่จะช่วยเหลือ

แต่การดำเนินการเนี่ยก็จะต้องทำให้มันถูกต้องนั่นแหละ
แล้วก็ต้องคำนึงถึงความเป็นธรรมกับผู้โดยสาร
กับประชาชนที่เขาต้องจ่ายเงินด้วย
ที่ผ่านมาไปประชุมรับฟังความคิดเห็นกัน
เรื่องเกี่ยวกับการปรับขึ้นค่าโดยสารแท็กซี่
จากประชาชนจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องไปละสองครั้ง
ที่ประชุมเห็นด้วยนะว่าต้องมีการปรับขึ้นค่าโดยสาร
จะได้สอดคล้องกับดัชนีราคาผู้บริโภคที่สูงขึ้น

ว่าค่าแท็กซี่ที่เราเราที่เป็นผู้โดยสารเนี่ย
จะปรับขึ้นเราต้องควักกระเป๋าสตางค์จ่ายเพิ่มขึ้นเท่าไหร่
เริ่มมาขึ้นแท็กซี่ปั๊บก้นนั่งที่เบาะกดสตาร์ท
ยังเท่าเดิมนะที่ สามสิบห้า บาท เย้
แต่หลังจากนั้นค่ะพี่เบิร์ตอย่าเพิ่งเย่
ดูระยะทางที่เราจะขึ้นเอาใกล้ไกลมันก็มีผลกับค่าโดยสารนั่นแหละ
ถ้าเป็นหนึ่งถึงสิบกิโลเมตรจากเดิมเนี่ย
มันคือ ห้าบาทห้าสิบ สตางค์ต่อกิโลใช่ไหม
ก็จะปรับเพิ่มมาหนึ่งบาทกลายเป็นจากห้าบาทห้าสิบสตางค์
ก็จะปรับขึ้นมาเป็น หกบาทห้าสิบ สตางค์ต่อ กิโลอ๋อ
ทีนี้ถ้าเกิดนั่งไปไกลไกลกว่าเดิมอีกค่ะ
กิโลเมตรอันนี้ รวมถึง ยี่สิบถึงยี่สิบ เอ่อ ยี่สิบถึงสี่สิบ กิโลเมตร
และ สี่สิบถึงหกสิบ กิโลเมตร ตรงนี้นะคุณผู้ชม
จะเพิ่มขึ้น ห้าสิบ สตางค์ทุกช่วงระยะทาง อ๋อ
ส่วนระยะทางถ้าเกิดว่าไกลไปอีกเป็น หกสิบถึงแปดสิบ โล เดิมเนี่ยเก้าบาทต่อกิโล
อันนี้จะไม่ปรับนะคะแล้วก็ระยะทางแปดสิบกิโลเมตรขึ้นไปจากเดิม
บาทห้าสิบสตางค์ต่อกิโลอันนี้ก็ไม่ปรับเหมือนกัน
แล้วถ้าเกิดรถติดอะ รถ ติด รถจอดอยู่ เฉยๆ ใช่ เออ ใช่โ อ้โฮแล้วช่วง นี้รถติดเหลือเกิน
รถติดหรือว่ารถที่วิ่งช้ากว่า หก กิโลเมตรต่อชั่วโมง
จากเดิมเขาจะปรับเป็นนาทีใช่ไหมก็คือสองบาทต่อนาที
อันนี้ก็จะเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นบาทหนึ่ง
กลายเป็นถ้ารถติดนิ่งจะปรับเพิ่มขึ้นสามบาทต่อนาทีนะคุณผู้ชม
แล้วเรื่องนี้ทางคมนาคมเขาบอกว่าเดี๋ยวจะพิจารณาปรับได้
น่าจะเสร็จสิ้นช่วงไม่เกินสามสิบพฤศจิกานี้
ดังนั้นคุณผู้ชมรอตามความคืบหน้าว่าจะมีผลบังคับใช้เมื่อไหร่
เราจะได้จะต้องควักกระเป๋าสตางค์จ่ายเพิ่มเมื่อเราขึ้นแท็กซี่

เรื่องนี้ใกล้ตัวจริงนะค่าบริการแท็กซี่นะ